ก็ขออนุญาตนะครับในในเรื่องเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะมันก็มีการพิจารณา
อยู่สามส่วน ส่วนแรกคือเรื่องการจัดให้มีการเล่นการพนันหรือการพนัน
อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องกรณีเนี่ยการทำลายหลักฐาน
ขนย้ายสิ่งของนะฮะเพื่อให้การช่วยเหลือ นะครับ อันที่สามเนี่ยก็เป็นเหตุฆาตกรรม นะฮะ อย่าง
ที่นำเรียน พี่น้องสื่อมวลชนแต่แรกนะครับว่ามีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ยืนยันว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นบ่อนการพนันนะครับ

แล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับ การทำลายหลักฐาน หรือการขนย้ายสิ่ง
ก็เกิดขึ้นจริงนะฮะ
เพราะอย่างที่นำเรียนว่าครั้งแรกที่ผมไปเนี่ย
ไม่พบเพราะว่าผมไปเนี่ยในช่วง
เที่ยงคืนครึ่งนะก็เข้าไปพร้อมกับ อ่า
พิสูจน์หลักฐานกลางแล้วเจ้าที่นิติเวชนะฮะ
ก็เราเข้าไปก็เจออย่างที่เคยนำเรียนแต่เบื้องต้นนะฮะ
ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจนะ
ก็มีการตรวจสอบก็ ยืนยันก็มีเหตุการณ์อย่างที่สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวนะครับ
ทราบทางพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรสอบถามไหมครับ มันมีคนบาดเจ็บนะฮะ มันมีคนบาดเจ็บเอ่อ เห็นบอก
ใครมีข้อมูลอะไรนะฮะก็ส่งมา
จะส่งโดยตรงที่ผมส่งโดยตรงที่หน่วยหน่วยหน่วยงานไหนก็ได้นะฮะ
ก็ส่งมาถึงผมนะครับก็ยินดีว่า
อย่างอย่างที่ได้เรียนนะครับว่า เรื่องนี้ก็ดำเนินตรงไปตรงมานะฮะแล้ว
เรื่องนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
มันก็เป็นเรื่องความรับผิดชอบของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งจริงๆเนี่ยทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็สั่งการมาเด็ดขาดนะฮะ
ในเรื่องเกี่ยวเรื่องพวกนี้ และแม้แต่ในเหตุนี้เองเนี่ย
ท่านก็สั่งการมาให้ดำเนินคดีตรงไปตรงมานะครับ
ก็อย่างที่นำเรียนนะฮะก็เรื่องนี้เนี่ย
ต้องมีการดำเนินเดินไปคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือบกพร่องก็ดำเนินทุกทุกรายนะฮะ

ยืนยันว่าใช่เฮียตี้ไหมฮะ อะไร

ใช่เวียซี่ตามที่เป็นข่าวไหมครับ ก็ขอเวลา

ก็ทั้งเฮียตี้เนี่ยก็ ก็มีความเชื่ออย่างนั้นนะฮะ
มีคนมีความเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าขอขอรวบรวมพยานหลักฐาน
นิดนะครับ วันนี้ที่ว่าเปิดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับท่าน

ก็อย่างที่ที่นำเรียนนะครับว่าเป็นบ่อนการพนัน นะฮะ
เปิดมาระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาแน่นอนขอตรวจสอบนะ
ก็ตรงไปตรงมา แล้วก็ถ้าใครเป็นเจ้าของ
ก็ดำเนินคดีนะฮะก็เป็นผู้จัดเป็นผู้อะไรก็ว่าไป
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากที่นำเรียนฮะมันมีอยู่สามสามเรื่องใช่ไหมฮะ
เนี่ยฮะถ้าอยู่ในบ่อนการพนันเนี่ยเขาก็
เป็นผู้เล่น ก็เป็นเป็นพยานใน

สิ่งของเนี่ยเป็นเป็นเกี่ยวข้องกัน
ก็ตอนนี้ทราบอย่างที่ ที่แจ้งให้ทราบนะฮะว่าอย่างผู้บาดเจ็บเงี้ยสี่รายเนี่ยก็พวกนี้เป็นผู้เล่น
แน่นอนนะก็เดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีข้อหา
การพนันแน่แล้วก็อย่างถ้าเกิดสืบทราบตอนนี้
เราสืบทราบตัวบุคคลที่ทำลายได้จำนวนหนึ่งนะฮะ
เราก็จะดำเนินคดีทั้งการพนันแล้วก็เดินดำเนินคดีทั้ง
เรื่องการทำลายของกลางนะฮะ คุณนะขอตรวจสอบสักนิดหนึ่งนะฮะ เฮียตี้คือใคร
ว่าว่าเป็นอย่างอย่างที่รับทราบมาหรือเปล่านะ
ก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นครับ นะฮะ แล้วกับกับ
เจ้าของตึกอะครับเจ้าของตึกกับเยตี้เป็นคนเดียวหรือเปล่า ตอนนี้เจ้าของตึกเนี่ยเราทราบมาแล้ว

ก็มีการให้เช่าช่วงต่อมานะฮะแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ปักใจว่า
อ่าคนที่เช่าช่วงต่อมาเนี่ย อ่าจะเป็นคนดำเนินเอ่อ
เรื่องนี้หรือเปล่าก็อาจจะ ตอนนี้ยังยังสอบไปยังยังยังไม่
ไม่พบประเด็นนะ เห็นบอกว่ามีการดัดแปลงตึกตรงนั้นด้วย
เพื่อที่จะให้เป็นบ่อน เอ่อไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบนะครับ
เพราะเกี่ยวข้องกับหลายส่วนถ้าเกิดเขากระทำความผิด
ทราบว่า ผู้เสียชีวิตและผู้ก่อเหตุยิงเนี่ย
กับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยรู้จักกันมาก่อน
เคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินกันมีการกู้ยืมเงินกันนะในเบื้องต้นนะ
แต่ว่ายังมีประเด็นอื่นๆขออนุญาตอันนี้อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องการดำเนินค
คดีฆ่านะครับ ปกติครับเรื่องนี้ครับเราหนึ่งว่าคนยิงทั้งทุกศพเลยไหมครับ ก็ไอ้ไอ้นี่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอเวลานิดนึงก็อย่างที่นำเรียนผู้ต้องหาเนี่ย
ได้จริงมากกว่าหนึ่งคนนะตอนนี้เนี่ยรวบรวมเนี่ยทราบตัวบุคคลแล้วคนหนึ่งนะครับ

เดี๋ยวอันนี้ในรายละเอียดนะน้องนะ
อะไรนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ว่ามันมีข้อมูลไม่ตรงกันใครเป็นหนี้ใคร
เร็วเนี้ยไม่นานนะครับ
ก็อย่างที่นำเรียนว่าตัวคนยิงเนี่ยเราทราบว่ามีไม่น้อยกว่าหนึ่งคนแล้วก็ทราบตัวบุคคลแล้ว
ส่วนไอ้ตัว คนทำลาย ไอ้พยานหลักฐานขนย้ายสิ่งของหรืออะไรเนี่ยนะฮะในกล้อง
เราพิสูจน์ทราบตัวบุคคล ได้จำนวนหนึ่งนะฮะก็ต้องดำเนินคดี
ให้รอดูแล้วกันครับ ท่านครับผมช่วยอธิบายหน่อยเรื่องของการประวิงเวลาเรื่องของเหตุตายกับเรื่องของช่วงเวลาที่ตำรวจไปถึง ประวิงเวลาหมาย
ว่าไงครับ ให้ตำรวจไปช้าเหมือนพยายามจะให้เงียบไว้ก่อนพยายามขนย้ายในช่วงวันนั้นตรงนี้ข้อเท็จจริง เป็นอย่างไร ก็ก็ไอ้อันนี้เนี่ยฮะก็ตำรวจเนี่ยรับ
สนทุ่งมหาเมฆนะฮะผู้กำกับ

มหาเมฆเนี่ยไปถึงที่เขตประมาณสี่ทุ่มสี่
จริงนะครับ อ่าส่วนไอ้เรื่อง
ถ้าเกิดปรากฏพยานหลักฐานว่าใครเนี่ย
แต่จากหลักฐานที่ปรากฏเชื่อไหมว่ามีการประวิงเวลาว่ามีการ ของใคร
เราก็เชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเขาก็มีเวลาในการทำลายหลักฐาน

นะฮะ ก็อย่างอย่างที่นำเรียนถ้าไทม์ไลน์นะฮะก็ เขาแจ้งเจ้าที่ตำรวจ
สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าที่ตำรวจไปถึงสี่ทุ่มสี่ห้า นะส่วนอันนั้นเนี่ย
ในสำนวนการสอบสวนเราก็รวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ
ก็ขอเวลานิดครับก็อย่างที่ที่นำเรียนนะฮะก็อันนี้ก็ไปตาม
พยานหลักฐานนะผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็สั่งการมา
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ถ้าเกิดได้มาผมก็ต้องเอามาน้อง
น้องมีก็ขอให้น้องส่งมาให้ตำรวจด้วย นะครับผมจะได้พิสูจน์ทราบตัวบุคคลนะครับ
ก็ก็อย่างที่นำเรียนนะฮะใครมีพยานหลักฐานในคดีนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็ขอความกรุณาเนี่ยส่งพยานหลักฐานให้เจ้าที่ตำรวจ
หรือบุคคลที่ตัวเองไว้วางใจนะฮะก็ได้ส่งต่อมาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการนะครับ
ก็ต้องต้องขอความร่วมมือด้วยครับนะเพราะว่าเราก็อยาก
ได้เหมือนกัน ยืนยันไหมคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ทราบว่ามีการเปิดบ่อนการพนันอันนี้ขึ้นมา
ก็ต้องตรวจสอบนะครับก็อย่างที่นำเรียนว่าเราตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะ
ก็ใครรับผิดชอบนะฮะ ใช่ไหมฮะก็ลงโทษไปนะฮะ
อย่างที่ผมบอกว่าส่วนนี้มันเกิดขึ้นในกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ถึงที่สุดแล้วผมก็ต้องรับผิดชอบนะผมเป็นผู้บัญชาการนะฮะ
เหตุมันเกิดขึ้นในกองบัญชาการตำรวจนครบาล จะมีการสั่งย้ายใครเพิ่มไหมคะ
ยังนะขอให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการก่อนนะครับ
ก็อย่างที่นำเรียนฮะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับนายกรัฐมนตรี
มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย มันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะ
ก็เป็นเรื่องของกองบัญชาการตำรวจนครบาล นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากครับ
หรือมีพยานหลักฐานอื่นประจักษ์พยานที่เกิดเหตุว่ายังไงนะฮะ
เราก็รับฟังไว้นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเชื่อว่าเขาทำผิดจริง
เราก็ดำเนินการนะฮะส่วนเขาจะให้การยังไงเนี่ย
มันเป็นคำให้การของผู้ต้องหานะครับเขาก็มีสิทธิ์จะให้การ
วันนี้เขาอาจจะรับพรุ่งนี้เขาอาจจะไม่รับก็ได้ นะครับ ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายครับ ในส่วนของคุณครูที่บอกว่าอาจจะ
ผิดกฎหมายนะฮะมันไม่มีใครอนุญาตให้ให้ให้อนุญาตให้ได้นะฮะเราก็พยายามป้องกันปราบปรามไปเจอเราก็จับ
ตรงนี้เคยมีข่าวไหมว่ามีบ่อนแล้วมีเจ้าที่ไปดูมีไหม ไอ
เฉพาะท้องที่เขาเนี่ยมีการจับหลายครั้งหลายหนนะ
กับก็เคยมีการจับมาก่อน จุดนี้เคยจับไหมครับ
บริเวณใกล้เคียงนะฮะไม่ได้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ่อน
ก็เดี๋ยว รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจงให้ทราบอีกครั้งนะ
เพราะอย่างที่นำเรียนว่าเป็นบ่อนอยู่แล้ว
นะฮะแล้วก็เปิดระยะเวลานึงอะมันจะวิ่งไม่วิ่ง
ก็เป็นเป็นบ่อนเปิดระยะเวลาหนึ่งนะจ๊ะ
ขอบพระคุณครับ